วันก่อนแมวของคุณชนะก็เตรียมจะหนีออกจากบ้าน

เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันหลุดไปแล้วด้วย

เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นแมวที่มีทักษะขั้นเทพจริงคุณผู้ชม
ดูเอาไว้ว่าแมวตัวนี้หนีเที่ยวได้
แต่ตอนกลับเข้าบ้านเนี่ยมันกลับวิธีไหน
ไปดูกันค่ะ
ตอนลงไปก็ไม่ยากหรอกเนาะแมวกระโดดลงจากที่สูงสบาย
บายแต่ตอนขึ้นเนี่ยสิมันก็สูงเอาการอยู่นะ

เอาไงดีอ่าธาตุแมวใสเสลี่ยงมาสิ

พอหย่อนลงไปปุ๊บแมวรู้รู้งาน

ตอนหนีเที่ยวเนี่ยไม่นึกถึงตอนกลับว่ามันลำบากขนาดไหนเนี่ย
ลำบากมนุษย์ที่ต้อง หย่อนถุงลงไปให้เนี่ย ขึ้นมายัง เอาขึ้นมาแล้ว โอ้โหเอาเนี่ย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
มันหลับไม่ยอมเล่นผมไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมล่ะคะ?

คืนทั้งคืนเลยมันไม่เคยออกไปข้างนอกแต่มีอยู่วันนั้นแหละที่มันไป

ไปนอกเรื่องแมวคุณบ้างดีกว่าค่ะ